รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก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
เอาละครับหกสิบนาทีอย่างนี้ไปนะครับเป็นหกสิบนาทีของความเชื่อ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

แล้วกันนะครับ
แต่ท้าเวชสุวรรณล่ะพี่
ท้า เวสสุวรรณจริงแล้วตามประวัติเนี่ยนะครับ คือ อะไร
ท่านเนี่ยเป็นยักษ์นะครับเป็นอธิบดีแห่งยักษ์เลยนะฮะ
เปรียบเสมือนเป็นผู้คุ้มครองแล้วก็ดูแลโลกมนุษย์นะครับ
ทรงมีอิทธิฤทธิ์นะครับมีอนุภาพมากมาย
ว่ากันว่าท่านเป็นเทพนะครับแห่งขุมทรัพย์ด้วย พี่ก็
คนที่บูชาท้าเวสวรรณบางคนก็บอกว่า
กันสิ่งที่ไม่ดีกันคุณสัย
ทุกวันนี้ความเข้าใจจะต้องเปลี่ยนไปสมัย
เพราะว่าเขาบอกว่าท้าเวสวรรณเนี่ยสามารถทำให้คนเราเนี่ย

พลิกโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ตามโบราณโบราณคนไทยสมัยโบราณเนี่ยเขาจะนิยมนำผ้ายันที่เป็นรูปยักษ์พี่ นึกออกไหม นะฮะอืมอืมอืม
คือท้าเวสวันเนี่ยแหละผูกไว้กับหัวเตียงเด็กเมื่อก่อนเพื่อป้องกันวิญญาณชั่วร้ายไม่ให้มา
รังความเด็กอันนั้นคือสิ่งที่เราเห็นกันมาตั้งแต่แต่เมื่อก่อน
แต่ถ้าสมมุติจะพูดถึงท้าเวสวรรณในยุคนี้พศนี้เหรอฮะ อืม
อันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆ เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะฮะเราเชิญคนที่รู้เรื่องราวเรื่องนี้มาคุยกันและเขาก็นับถือท้าวเวสสุวรรณเป็นอย่างมากด้วย เออ
เดี๋ยวลองไปถามกันดูฮะว่าท้าวเวสสุวรรณทำไมปัจจุบันนี้ คนถึงไหว้เกี่ยวกับเรื่องราวของโชคลาภถึงความร่ำรวย ถึงความสำเร็จดีไหมฮะอืม
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับเราขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราในคืนนี้นะฮะคุณหนุ่มอรรถพรทีมากรฮะ
ผมกลับรู้สึกว่าเรื่องเรื่องยากๆอะมันกลายเป็นเรื่องง่าย เรื่องที่ซับซ้อนเรื่องที่ดูแล้วแบบว่า อย่าง
อย่างฉากใหญ่บางทีฉากแข่งรถหรือฉากกูจะทำยังไงวะ

แล้วก็ขอแล้วก็ไหว้แล้วทุกอย่างก็ ราบรื่น
คือฝนหยุดอย่างนี้เหรอครับ
แต่ว่าแต่ว่าในการทำงานทุกอย่างเนี่ยทันที่มันเจอเรื่องยาก

มันกลายเป็นเรื่องง่ายแทนที่สองสามวันเสร็จเนี่ยวันเดียวผมถ่ายเสร็จ

นี่พี่หนุ่มให้ก่อนเข้ารายการเขาให้มาดำเลือกสององค์
เขาบอกว่าถ้าสมมุติมาดามเลือกองค์หนึ่งอีกองค์หนึ่งก็จะต้องเป็นของคุณหนุ่มกัญชัย

ก็คือพี่หนุ่มให้ไปเนี่ย ปรากฏว่าองค์นี้แพงกว่าองค์นู้น
พี่ฮะผมเล่าประวัติองค์นี้ให้ฟังเล่นนะ
ผมเอาไปแจกน้องที่กองถ่าย

ไปเช่าที่วัดเอาตังค์ผมไม่เกี่ยวกับผม อ่าอ่าอ่า

อย่างนี้เลยลากใส่กล้องแด๊กเนี่ย

คือเขามีอะไรของเขามีปัญหาอะไรใดของเขาอยู่แล้ว

หนูอยากจะได้องค์นั้น พี่หนุ่มเอาองค์นี้ไป
องค์นี้ไม่มีบ้างเหรอยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ไม่ใช่คือผมไม่ได้บอกอย่างนั้น

ถูกเราจะรู้จักท้าเวสสุวรรณเป็นยักษ์

อันนี้ที่ที่หนูรู้จักก่อนคนคุมวิญญาณเวลาที่เราตาย ไป นรก เวลาไปนรกเราก็จะเจอท้าวเวสสุวรรณจริงๆแล้ว เราก็จะเชื่อว่าการไหว้ท้าวเวสสุวรรณจะไหว้แต่เฉพาะขอต่อดวงชะตาขอชีวิตขออะไรอย่างนู้นอย่างนี้ จ ครับครับ ที่ เราเข้าใจกันนั่นแหละครับ ครับ ครับ
จริงแล้วการไหว้ท้าเวสวรรณสำหรับพี่นะ ขอเรื่องอะไรดี

เรื่องของเรื่องคือเราทำรายการข่าวใส่ไข่กันอยู่
วันหนึ่งรถเมย์ ก็เอาสองพี่มด มาร่วมสร้างท้าวเวสสวรรณกัน
พวกเราทั้งทีมงานทุกคนเนี่ยก็ได้มีโอกาสร่วมกับรถเมย์ไป
บริพัฒน์ก็ร่วมมีโอกาสร่วมสร้างทาเวศกันไป

ก็ทำงานที่กองผมเล่นเป็นนักแสดงในกองเป็นนางเอก
ครับแล้วก็ได้คุยกันถึงเรื่องนี้วันที่ผมเอาพระไปให้น้องด้วย
อ้าวอ้าวอ้าวเหรอเหรออะไรอย่างเงี้ยเป็นมุดอย่างเงี้ยพี่หนุ่ม

ต้องเรียนถามพี่ตรงว่าเราย้อนกลับไปสักนิดนึง
พี่หนุ่มไปรู้จักท้าเวสวรรณได้ยังไง

พ่อกับแม่ก็จะสอนให้กราบไหว้บูชาพระแล้วก็จะ

ผมเคยสร้างพระกับเพื่อนก่อนหน้านี้
สร้างมาละรุ่นหนึ่งเป็นพ่อแก่ พ่อแก่ฤษีนะครับ
เพราะว่าผมผมไม่มีผมอยากได้ผมก็เลยขอท่านโอเคแล้วก็คราวนี้เอ๊ะ
ทำอะไรอีกดีอยากสร้างขึ้นมา

มีสองแบบนี้แหละครับแล้วก็องค์บูชาสูง
ทุกอย่างพี่กำลังคิดว่าอย่างที่พี่หนุ่มพูดเสมอว่า
ไม่มีเหตุบังเอิญ ทุกอย่างเขาจัดจัดจัดเตรียมไว้หมดแล้ว
ผมก็ไม่รู้นะมันรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันเหมือน
เหมือนมันไหลไปตามธรรมชาติของมันเมื่อถึงเวลาของมัน
เราเด็กเราก็ไม่รู้ใช่ไหมจนวันหนึ่งเราก็เออแล้วก็นู่นนั่นนี่จนก็
เออแล้วก็ไม่เคยคิดนะว่าเราจะมาสร้างเป็นกรรมการสร้างพระ
ส่วนใหญ่ไปไหว้ที่ไหนฮะไปไหว้ที่ไหนพระวิสุวรรณคุณไปไหว้ที่ไหน
ก็ทั่วไปแล้วครับโจที่วัดไหนผมก็กราบหมดนะครับ

ครับแต่ว่าเวลาไปวัดนะเราก็ไหว้เอาไปไหว้พระประธาน
เสร็จก็ไปไหว้พระพิฆเนศไปไหว้สารนู่นสารนี่อะไรก็ว่าไป
ครับคือถึงขั้นต้องดันด้นไหมครับว่ามีท้าเวทอยู่ที่ไหนเราจะต้องไปที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับพี่แต่ว่าโอกาสอาชีพอาชีพหนุ่มอะ
อย่างเรามันเดินทางเยอะมันดูไปดูโลเคชั่นไปกำกับไปก่อกองที่นู่นที่นี่
เจอวัดที่ไหนเราก็พุ่งเขาใส่
ต้องถามไหมครับว่าในที่วัดนี้มีทาเวทไหมจะได้ไปไหว้หน่อย
ไม่ฮะแค่ถามว่าแถวนี้มีวัดไหนน่าเข้าไปกราบพระบ้าง
แทนที่คนเขาขึ้นที่วัดไหนกันเราขอไปกราบที่นั่นบ้าง
เพราะเราต้องไปทำงานในพื้นที่ของที่นั่นเราก็ต้องไปกราบพระที่นั่นก่อน อ่าโอเค
เอาอย่างนี้ บางคนคิดไม่ออกท้าเวสสุวรรณคืออะไร
บางทีบางคนเอาไปปนกันด้วยซ้ำกันท้าเวสสุวรรณกับพญายมราชองค์เดียวกันไหม
บางคนไปตีกันด้วยซ้ำว่าท้าเวสสุวรรณกับเทพเจ้าจีนองค์เดียวกันบ้างไหม
วันนี้ เราขอตามติดพี่หนุ่มแล้วก็ดาราหลายๆคนเนี่ยนะฮะ
ไปดูกันซิว่า ท้าเวสสุวรรณจริงเป็นยังไงแล้วเขาขออะไรกันบ้าง

ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพแห่งอสูรเป็นพญายักษ์ที่มีอำนาจปกปักรักษาคุ้มครองให้ปลอดภัย
ก้มแป๊บเดียวพี่ว่าเสี้ยววิอะเงยหน้าขึ้นมาเนี่ย รถบรรทุกอะอยู่ข้างหน้านิดเดียวเลยอะพี่ก็ เบรกทันอะ
มีเรื่องหนึ่งที่ผมแปลกใจมากจากข้อมูลที่เขาส่งมาให้
เขาบอก คุณเคยเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการทำแท้ง